ช่วงหลังมักจะมีข่าวโทรศัพท์ของเหล่าดาราคนดัง

ดาราสาวชื่อดังก็ถูกแฮ็กไปจากโทรศัพท์ของเธอ
ทำให้บริษัทผลิตโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนในสวิสเซอร์แลนด์
ได้พัฒนาโทรศัพท์ที่มีความปลอดภัยสูง

โดยใช้เทคโนโลยีในแบบเดียวกับที่ใช้ในกองทัพ
ซึ่งก็จะสามารถป้องกันเมาแวร์ที่จะมาแฮ็กข้อมูล
มีการป้องกันการดักฟังบทสนทนาหรือว่าข้อความ
และแน่นอนนะครับว่าโทรศัพท์นี้มาด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัย
มีฟังก์ชันเหมือนกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นท็อป

และราคาก็ต้องสูงตามไปด้วยนะครับ
ตกเครื่องละเกือบ ห้าแสน บาทครับ
ค่ายสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่ในปัจจุบัน
มุ่งเน้นแข่งขันทางด้านราคา
จำหน่ายในราคาเครื่องละ หนึ่งหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท
เหตุที่โทรศัพท์รุ่นนี้มีราคาแพงลิ้ว
เป็นเพราะผลิตจากวัสดุกว่า สองพัน ชิ้น
ติดตั้งระบบป้องกันการถอดรหัส

และระบบการรักษาการจัดเก็บข้อมูลทุกอย่าง
ในส่วนของชิปเป็นการใช้การเข้ารหัสแบบ สองร้อยห้าสิบหก บิต
ที่ใช้ในการสื่อสารของกองทัพ
ป้องกันการจารกรรมข้อมูล
เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเหล่าดารา คนดังและเซเลบริตี้
มักตกเป็นเหยื่อการจรกรรมข้อมูลส่วนตัว
ออกมาเผยแพร่สู่สาธารณะ
เฟดริก ออยเยอร์ รองประธานฝ่ายดูแลผลิตภัณฑ์
ที่การประกอบเครื่องแต่ละเครื่องใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที
แต่นี่เป็นโทรศัพท์สำหรับคนที่มีความห่วงใย
ในเรื่องของความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว
เขาบอกว่าการประกอบโทรศัพท์แต่ละเครื่อง

และจะทำโดยผู้เชี่ยวชาญที่โรงงานในสวีเดน
นอกจากมีความปลอดภัยสูงแล้ว
โทรศัพท์ยังมีความสวยงามและคงทน
ตัวเครื่องทำจากไทแทเนียมและหุ้มหนังแท้
ระบบการใช้งานเพียงแค่ปรับสวิชที่ด้านหลังจอ
ผู้ใช้สามารถเข้าโหมดชิล
โทรเข้าออกและส่งข้อความในรูปแบบป้องกันการถอดรหัส
อย่างข้อมูลว่าผู้ใช้โทรศัพท์กำลังอยู่ที่ไหน
ถูกออกแบบขึ้นมาตอบสนองความต้องการของลูกค้า
ที่ต้องการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล
โดยตั้งเป้ากลุ่มลูกค้าเป็นคนดังและนักธุรกิจระดับโลก
ที่มักจะต้องมีข้อมูลสำคัญสำคัญเก็บไว้ในโทรศัพท์
หากยังจำกันได้เมื่อสองปีก่อน
เกอร์ได้โพสต์ภาพเปลือยของเหล่าคนดังในวงการฮอลลีวูด

เหยื่อของพวกเขารวมไปถึงเจนิเฟอร์ลอเรนซ์

ปัจจุบันครองตำแหน่งนักแสดงที่มีค่าตัวสูงที่สุด
ซึ่งเจ้าตัวยังได้เคยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า
การเอาภาพเปลือยของเธอออกมาโพสต์
คือการก่ออาชญากรรมทางเพศเลยทีเดียว
Technology companies are always looking for a way to edge out their rivals, uh, whether that's ในตลาดสมาร์ทโฟนที่ผ่านมา
เป็นการแข่งขันกันในด้านต่างเพื่อช่วงชิงตลาดแมส
อย่างการแข่งขันเรื่องเทคโนโลยีการถ่ายภาพ
ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ประโคมขายเมกาพิกเซล

แต่ว่าตอนนี้การนำเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับสูง

และเป็นจุดแข่งขันของบรรดาค่ายสมาร์ทโฟนแทน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน